ด้วยการทำลักยิ้มเจาะแล้วก็ปักหมุดเข้าไป

มีคุณผู้ชมไลน์มาเยอะนะคะบอกว่าของธรรมชาติพ่อแม่ให้มาดีแล้ว
บางคนบอกอะไรก็ได้ขอสวยไว้ก่อนขอสวยขอหล่อ

ประเด็นคือมันไม่ปลอดภัย
มีคำเตือนว่าถ้าทำแบบนี้เสี่ยงติดเชื้อ
อาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตได้นะครับ

เป็นคลิปวิดีโอวัยรุ่นแห่ไปทำลักยิ้ม
แล้วไปทำตามร้านที่เขารับเจาะร่างกาย
เช่นเจาะหูเจาะสดือต่าง
ซึ่งไปทำในตลาดเปิดท้าย

แต่ว่าเป็นการเจาะแก้มและใส่หมุดแทนนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นกระแสสำหรับวัยรุ่นในโซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลาย
โดยหวังว่าอยากจะให้มีลักลิ้มถาวร
โดยไม่ใช้วิธีการผ่าตัดศัลยกรรม
แม้ว่าวัยรุ่นเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ที่จะเลือกวิธีการเจาะแก้มทำลักยิ้ม

แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรม
มองว่านี่คือเป็นการเสี่ยงอันตราย

แล้วก็เสี่ยงกับเรื่องของติดเชื้อด้วยไม่รู้
อุปกรณ์ที่เขาใช้เจาะใช้ทำนั้นมันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนครับ

ศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
ให้ความเห็นกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

การใช้วิธีการเจาะแก้มแล้วก็ใส่หมุดเข้าไปเนี่ย

น่าจะเป็นการใช้หลักการเดียวกัน

ลักยิ้มของศัลยแพทย์

แต่ว่าวิธีการที่เป็นกระแสในโลกโซเชียล

อาจจะกลายเป็นแผลติดเชื้อลุกลาม

เปิดต่อกับเนื้อเยื่อด้านใน
เชื้อโรคจากด้านนอกเข้าไปได้ครับเกิดการอักเสบก็เกิดการ

ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบเป็นหนองได้
หรือร้ายแรงที่สุดกล้ามเนื้อ

แล้วก็เป็นแผลที่รูใหญ่กว่าที่คุณเจาะก็ได้

ทะลุไปเลยไง เออแล้วก็ใส่คล้ายๆที่เขาเรียกกันว่าจิวทิ้งไว้เหมือนคือ

คือไม่สะอาดไม่ปลอดภัย
ติดเชื้ออันตรายถึงตาย
บางคนบอกว่าก็ไม่มีเงินไม่มี

อันนี้พูดจริงนะทำอะไรร่างกายเรา

เอาให้อยู่ครบอยู่ดีแล้วก็ปลอดภัยดีกว่า